ถามคุณผู้ชมแบบนี้ดีกว่าถามเรือนขวัญเชอรี่
คุณดูดวงปีหนึ่งกี่ครั้ง
อย่าให้นับเพราะมันเยอะมาก
ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนดิฉันดูไปแล้วสิบสาม
เกินไปเอาสักสองทีก็พอแล้วทุกหกเดือน
แต่สำหรับนางเอกคนนี้คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คุณเต้ยจรินพรดูแทบทุกชั่วโมง
คืออย่างนี้นะคะเมื่อวานก่อนเราไปเจอเขานะคะเต้ยจรินพรเนี่ยเขาเชื่อเรื่องหมอดูมาก
เชื่อแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเรื่องล่าสุดเรื่องความรัก
ที่เขาแบบว่าเจอโคนันนักสืบเมืองไทยไปเปิดวาร์ปแฟนใหม่เขาอะ
ชื่อเจโตคุณผู้ชมเป็นนุ่มหล่อโปรไฟล์เลิศคนนี้ค่ะ
คือเขาไม่ได้ลงรูปคู่กันแล้วนะคะแต่ว่าคนก็ไปตามสืบแล้วปรากฏว่า
หล่อจังค่ะนี่คนนี้ไปที่เดียวกันนู่นนั่นนี่ค่ะ
ซึ่งเต้ยก็เชื่อนะคะหมอดูเคยทักแล้วว่าอย่าเปิดตัว
กลัวจะเลิกไปอะค่ะซึ่งจริงเต้ยก็บอกว่าพี่พอมันเปิดแล้วก็ห้ามไม่ห้ามไม่
พูดถึงน้อยแต่ถามว่าน่ารักไหมเต้ยบอกทันทีน่ารักค่ะ
ที่สำคัญคนทักว่าหน้าเหมือนกันมาก
หน้าเหมือนน้องชายเต้ยไปอีก เดินด้วยกันบ่อยๆเอ๊ะนี่มันเนื้อคู่หรือเปล่า ใช่หน้าเหมือนน้องชายเต้ย
เอาไปฟังเสียงคนเชื่อหมอดู เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็เชื่อประมาณนึงแต่ว่าที่เหลือเราก็ต้องดูตามความเป็นไปได้อะไร
อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ประมาณอันนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์

น่ารักดีค่ะก็น่ารักดีไม่อยากมี
ข่าวแบบคุยคุยเลิกคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็คือไม่ได้คุยกับใครเลยสองปีแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออลองคุยพอมันมีข่าวมาก็แบบ
ยังไม่ค่อยแบบอยากพูดเท่าไหร่ อืมนะ

จะมีความอาร์ตเข้ากับแบบว่าคุณเต้ยดีมากนะคะ

เพราะว่าตอนนี้คุณเจโตเขาเปิดพลับอีกแล้ว
ติดตามกันได้เจโตแปดแปดดิฉันพอแล้ว